ทีนี้คุณผู้ชมมาดูเหตุยิงกันสนั่นเมือง
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพ

คือเบื้องต้นเท่าที่ทราบข้อมูลมันเป็นการเขม่นกัน
ของวัยรุ่นในพื้นที่กับวัยรุ่นต่างพื้นที่
เพราะว่ามีการแจกของลับให้กันและกันนี่แหละค่ะ
เลยกลายมาเป็นการยิงกันแบบนี้
กล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถบันทึกภาพนาทีที่วัยรุ่นก่อเหตุได้นะคะ
ยิงกันหน้าร้านข้าวมันไก่
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงประมาณตีสามที่ผ่านมา
ในซอยจันทรคามพิทักษ์ที่อำเภอเมืองนครปฐม ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้ในร้านข้าวมันไก่
อันนี้คือสองกลุ่ม ใช่เราวงสีเขียวกับสีแดงให้นะคะ
เหตุการณ์นี้ทำให้นายกรวิทย์ประทีปทองอายุ ยี่สิบสาม ปี
แล้วก็นายปียพงศ์เชียงกาอายุ ยี่สิบเก้า ปีโดนยิง

ทีนี้ตำรวจสพเมืองนครปฐมก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่าคนเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
หลังจากนั้นก็เสียชีวิตทั้งคู่เลยนะคะ
นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีคนเจ็บอีกก็คือนายนัทพลรัศมีเกตการโชธอายุ ยี่สิบสอง ปี
หลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยตำรวจก็คุมตัวนายสรายุทธสุดใจอายุ ยี่สิบ ปี
กับนายสารวุฒิกระดังงาอายุยี่สิบปี
ควบคุมตัวได้ที่โรงพยาบาลนครปฐม
เพราะว่าคนก่อเหตุเนี่ยพาเพื่อน ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ

ตอนที่ญาติของผู้เสียชีวิตมาพบเนี่ย
มาเจอกับผู้ก่อเหตุหน้าห้องฉุกเฉินนะ
เกือบจะทะเลาะกันอีกรอบแต่คราวนี้ตำรวจต้องกันค่ะ
ต้องแยกเลยแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกัน
แล้วก็คุมตัวคนที่ก่อเหตุทั้งสองคน
ไปสอบสวนต่อที่สพเมืองนครปฐม
โดยก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะกลุ่มของนายกรวิทย์ผู้ตาย
แล้วก็นายสารวุฒิที่ถูกควบคุมตัว
รวมถึงนายทศพรเนี่ยนายทศพรกำลังหลบหนีนะ
สามคนนี้มาจากบ้านแพ้วที่สมุทรสาคร
เขาชวนกันมาเที่ยวที่นครปฐม
แล้วก็ชวนมานั่งกินข้าวที่ร้านข้าวมันไก่เนี่ยค่ะ
อยู่ห่างจากสถานบันเทิงประมาณสักร้อยเมตร
นี่จุดที่ร้านข้าวมันไก่นะคะ
ทีนี้ตอนนั่งกินข้าวในร้านก็คอมเมนต์
เขม่นกับกลุ่มของนายปียพงศ์ที่เป็นผู้ตาย

จนทางฝากฝั่งกลุ่มวัยรุ่นต่างพื้นที่
ก็ตะโกนตะโกนแล้วมีการแจกของลับ
พอกินข้าวเสร็จเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
วัยรุ่นเจ้าถิ่นไม่ได้อารมณ์เย็นลงนะ
แต่เดือดขึ้นเพราะว่ามายืนรอกลุ่มวัยรุ่นนอกพื้นที่

แล้วมันก็ชุนละมุนวุ่นวายชกต่อยกัน
หลังจากนั้นเอาปืนมายิงกันจนมีคนเจ็บคนตายนะคะ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจได้อายัดตัวคนเจ็บเอาไว้แล้วด้วย

แล้วก็นำตัวคนที่หลบหนีไปสอบสวน
รวมถึงดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ